ติดตามกันต่อเนื่องนะคะสำหรับเหตุไฟไหม้นะคะ
ไฟป่าที่ป่าพรุค่ะเพราะว่าตอนนี้ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด
ไฟเนี่ยเริ่มที่จะลุกลามน้อยลงแล้วเพราะเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมในวงจำกัดได้มากขึ้น
แต่ยังคงต้องจับตาดูอย่างต่อเนื่องแล้วก็ใกล้ชิดค่ะ
ส่วนที่อำเภอตากใบเองก็ยังน่าเป็นห่วงเพราะว่าเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำแนวกันไฟล้อมรอบได้นะคะ
สถานการณ์ไฟไหม้ป่าพรุในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีในจังหวัดนราธิวาส
พื้นที่บ้านโคกคูและบ้านโคกเบียดตำบลพร่อนอำเภอตากใบ
ตอนนี้ไฟป่าลุกลามจากเขตป่าสงวนแห่งชาติเข้าประชิดแนวเขตป่าพรุโต๊ะแดง
เจ้าหน้าที่จึงเร่งนำรถแบ็คโฮเข้าไปทำแนวกันไฟล้อมรอบ ซึ่งขณะนี้ยังไม่แล้วเสร็จค่ะ
โดยวันนี้จะใช้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพบกเข้าปฏิบัติการทิ้งน้ำทางอากาศ
และใช้รถฉีดน้ำแรงดันสูงรวมทั้งกำลังเจ้าหน้าที่ชุดเสือไฟเข้าไปควบคุม
ไม่ให้ไฟลุกลามเข้าป่าพรุโต๊ะแดงค่ะ
จากการสอบถามนายเรวัตจันทนะ ผู้อำนวยการส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า
สำนักบริการพื้นที่อนุรักษ์ที่หกสงขลาก็บอกนะคะว่า
สถานการณ์ไฟป่าในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดี ตอนนี้ไฟป่าดับหมดแล้วค่ะ
ส่วนที่อำเภอสุไงโกลกเจ้าหน้าที่จัดทำแนวกันไฟล้อมรอบทั้งสองจุดแล้ว
คือที่บ้านลูโบซามาและบ้านบาโงสรายอ
แต่ยังคงต้องจัดส่งเจ้าหน้าที่เข้าเก็บแนวดำให้ดับสนิท
และเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้ไฟนั้นปะทุจนลุกลามเข้าแนวกันไฟป่า
และข้ามไปยังป่าพรุโต๊ะแดง ซึ่งถือเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์
ผืนสุดท้ายของประเทศไทยค่ะ